คุณผู้ชมฮะเรามาดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
เรื่องนี้ไปดูวิธีการจับคนร้ายในคดีลักทรัพย

และตำรวจเขามีวิธีการที่ให้คนร้ายเดินเข้ามาหาตำรวจได้โดยง่ายเลย
ไม่ต้องออกไปไล่ล่าออกไปตามจับเลย

คือแจ้งไปทางครอบครัวของคนร้าย
ว่าคนร้ายได้รับโชค
ปุ๊บปั๊บรับโชครับเงินจากโครงการอันนู้นนี้ เป็นผู้โชคดี

เอาบัตรประจำตัวประชาชนมามารับเงินไป
ปรากฏคนร้ายมาจริง ๆ คุณผู้ชมไปดูกันนะฮะ โทรจากอำเภอนะของหาดใหญ่นะครับ

ครับพอดีตอนนี้กำลังจัดจัดรายชื่ออยู่คนลงคนเริ่มจะมา ลงทะเบียน
แล้ว ครับไม่ไม่ทราบว่าน้องจะสะดวกเป็นช่วงไหนแต่ว่าขอขอขอเป็นก่อนสิบโมงครึ่งนะ ครับ
เดี๋ยวทางทางอำเภอจะจะทำเอกสารให้
แล้วก็น้องก็ไปขึ้นกับกรมการขนส่งนะครับ
โอ้โหนี่แหละฮะหลอกล่อกันเต็มที่เลย

ท่านให้มารับเงินรางวัลด้วยนะ
ส่วนต่างเดี๋ยวอำนวยความสะดวกให้ทั้งหมดเลย

เป็นความร่วมมือกันระหว่างตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสาม
กับชุดปรับปรามยาเสพติดสพหาดใหญ่
ใช้วิธีหลอกล่อจับผู้ต้องหาคดีรักทรัพย์
โดยใช้โทรศัพท์มือถือโทรเข้าไป
ที่เบอร์มือถือของน้องสาวของผู้ต้องหานะครับ
ว่าทางอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลามีกิจกรรมพิเศษครับ
เพื่อช่วยเหลือประชาชนโดยผู้ต้องหาโชคดีได้รับรถจักรยานยนต์
แล้วก็มีการนัดหมายกันที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่
น้องสาวของผู้ต้องหาก็หลงเชื่อก็ไปบอกพี่ชาย
คือตัวผู้ต้องหาให้เดินทางมารับรางวัลด้วยตัวเอง
ทีนี้ครับผู้ต้องหาเดินทางมา
ตำรวจแสดงตัวจับกลุ่มทันทีตามแผนที่วางไว้นะครับ
ผู้ต้องหารายนี้คือนายอรุณศักดิ์แก้วนพรัชอายุ ยี่สิบหก ปีนะฮะ

นายอรุณศักดิ์ก็ยอมรับว่าเป็นผู้ต้องหาตามหมายจริง
เป็นการก่อเหตุขโมยขนมในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง

แล้วก็หลบหนีมานานเกือบสิบเดือน

ตำบลคอหงษ์อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
แต่ว่าวิธีการหลอกล่อแบบนี้ก็ใช้ไม่ได้ในทุกเคสนะ
ใช้เป็นเคสไปแล้วผู้ต้องหารายนี้ก็คือจริงโทษเบา
ก็มารับโทษซะจะจับจะปรับจะอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ
แต่ขอให้คุณต้องรับโทษในสิ่งที่ทำด้วยนะครับ